คุณผู้ชมช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหฝืดเคืองเงินทองก็หายาก เราเล่าข่าวกันมาต่อเนื่องเนี่ยข่าวคราวเกี่ยวกับโจรขโมยของเยอะค่ะคราวนี้ค่ะ ครับ
พระเอกชื่อดังคุณป๋อนัทธวุฒิสกิจใจโพสต์คลิปนี้นะคะ
ในไอจีส่วนตัวนะคะนี่ค่ะบอกว่าสภาพเป็นอย่างนี้โจรงัดร้านคืองัดฝ้าเพดานลงมามาขโมยของนะคะ
คุณป๋อก็เลยโพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่าถ้าเอาของมาคืนเนี่ยจะไม่เอาเรื่องนะ
แต่ถ้าไม่คืนก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ร้านกล่องชา ยี่สิบสี่ สาขาจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
นี่คือสภาพค่ะที่โจรเข้าไปขโมยของในร้าน
คือทีมข่าวของเราเห็นคุณป๋อโพสต์เอาไว้ก็เลยวีดีโอคอลไปถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณป๋อเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ค่ะพี่สาวตั้งใจจะไปดูร้านจะไปเก็บกวาดทำความสะอาดเตรียมจะเปิดร้าน
เพราะก่อนหน้านี้ปิดไปเนี่ยเกือบหกเดือนได้ ปรากฏว่าพอพี่สาวเปิดเข้าไปในร้านโอ้โหนี่คือสภาพที่เห็นคือซุดกันเลย
ข้าวของกระจัดกระจายฝ้าเพดานพังลงมา ถามว่าอะไรหายไปบ้างทีวีหายไปสองเครื่องค่ะ เครื่องทำกาแฟอีกเครื่องนึงค่ะ เครื่องทำกาแฟแพงนะคะมูลค่าเป็นแสนนะคะที่หายไปอะ ครับ
พี่สาวก็เลยบอกว่าสงสัยคืนก่อนหน้านี้แหละที่โจรบุกเข้าไปเพราะปกติพี่สาวก็จะแวะไปที่ร้านไปรดน้ำต้นไม้เพราะตั้งใจกันว่าเดี๋ยวจะเปิดร้านใหม่
ถามว่ามีกล้องวงจรปิดไหมคุณป๋อบอกว่าคือกล้องอะมีแต่เนื่องด้วยปิดร้านไปนานช่วงโควิด สิบเก้า ปิดร้านไปเกือบหกเดือนเลยไม่ได้เสียบปลั๊ก เลยไม่เห็นเหตุการณ์ตอนที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุนะคะตอนนี้ก็เลยต้องไปดูกล้องที่อยู่บริเวณหน้าร้านนะคะว่าจะมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแจ้งความเอาไว้เครับ รียบร้อยแล้วนะคะคุณป๋อก็ย้ำว่าคือ ตั้งใจเอาไว้จริงๆ
จะไม่เอาผิดนะถ้าคนร้ายเอาของมาคืนนะพี่ป๋อบอกแบบนี้นะคะ มาแอบหน้าร้านก็ได้มาแอบวางเอาไว้ตอนไหนก็ได้เอาของมาคืนเถอะจะไม่เอาเรื่องเลยจริงๆก็เข้าใจว่าช่วงนี้คนขโมยมันเยอะแต่ว่าโอ้โหทุกคนก็เดือดร้อนกันนะคุณจะมาทำแบบนี้กับคนอื่นมันก็ไม่ได้นะคะ
พี่สาวแบบเมื่อวานยังมีวันนี้หมดหมดหมดเรี่ยวแรงคือแบบ กลัวไงกลัวอีก
สิ่งที่เราเสียใจทุกวันนี้ก็คือว่า คือเรา plan ที่จะเปิดแล้วหลังจากที่ปิดมาประมาณ ห้าหก เดือนนะนึกออกไหม
แม่แม่ก็บอกแบบไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังบอกเลยก็อย่างที่คุยกันนะฮะลงไปเลยบอกว่าเอาของมาคืนนะคืนมืดๆก็ได้คืนตอนไม่มีใครอยู่ก็ได้
หมายว่าตอนตีหนึ่งตีสองเอาของมาคืนซะ เราก็จะไม่ติดใจเอาความอะไร
เนี่ยค่ะอย่าให้คนร้ายเอาของมาคืนนะคะจะแอบเอามาวางคืนเอาไว้ตอนไหนก็ได้
ครับจะได้ไม่ต้องดำเนินคดีอะไรกัน โอ้โหนี่ร้านทำของเขาเละเลยนะ คือตั้งใจจะเปิดแล้วอะค่ะ
แต่พอเปิดเข้าไปดูในร้านมันเปิดไม่ได้แล้วค่ะครับเพราะว่าคนร้ายเข้าไปก่อเหตุขโมยของซะร้านเละแบบนี้
ทีมข่าวของเรานะคะก็เลยมีการประสานกันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ไปดูให้หน่อยที่ร้านกล่องชายยี่สิบสี่นะคะร้านของคุณป๋อเนี่ยค่ะเห็นไหมป๋อณัฐวุฒิสกิจใจ
ร้านนี้นะคะ อยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ อยู่ในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบแล้วก็เก็บฐานไปแล้วนะคะ ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับพี่สาวของคุณป๋อดูหน่อย
คุณอ้อนะคะ คุณอ้อก็บอกว่าคือเปิดกิจการเนี่ยมาสัก สี่ห้า ปีแล้ว แต่โควิด สิบเก้า ก็ปิด
ตั้งแต่พฤษภาคมจน๑๕กันยายนก็คือเมื่อวานนี้เข้าไปดูร้านปรากฏว่าโอ้โหสภาพที่เห็นฝ้าเพดานพังลงมาข้าวของหายไปหลายอย่างเลยที่เสียดายมากก็คือพระเครื่องค่ะที่คุณอ้อกับคุณป๋อเนี่ยบูชาพระเครื่องหายไป๕องค์ก็เลยบอกเหมือนคุณป๋อเหมือนกันนะคะคุณอ้อก็บอกว่าถ้าคนร้ายดูข่าวอยู่อ่ะนะแล้วเอามาคืนเนี่ยยืนยันว่าไม่เอาเรื่อง
มาคืนตอนไหนก็ได้นะคะ จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะเปิดเดือนหน้าไงคะ ก็โควิด สิบเก้า ซาซาหน่อยก็กะว่าจะกลับมาเปิดร้านอีกทีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าร้านพังขนาดนี้ต้องซ่อมอะไรกันใหม่อีกล่าสุดเมื่อช่วงเย็นคุณป๋อก็เลยโพสต์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลเรื่องนี้ให้นะคะขอบคุณชาวจังหวัดเพชรบุรีที่ช่วยเหลือให้ข้อ ครับ
มูลเพิ่มเติมขอบคุณนักข่าวที่
โทรไปถามด้วยความห่วงใยก็ยืนยันว่าไม่ท้อถ้าเกิดคนร้ายไม่เอาของมาคืนนะ เจอตัวคนร้ายแน่ๆยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะที่เป็นที่เคารพของของทางป๋อแล้วก็ทางเรานะคะ
ตำรวจมาดูแลหลายทีมมากเลยค่ะ มีทั้งท่านผู้ว่ารองผู้ว่า แล้วก็ผู้กำกับนะคะก็มาดูแลอยู่
คือคนแถวนั้นก็โดนกันหลายร้าน ค่ะ ไม่ใช่แค่ร้านของพี่ป๋อร้านเดียวนะฮะคือคนเข้าไปตอบ
คอมเมนต์ใน ไอจีของพี่ป๋อบอกว่าโอ้โหที่ร้านก็โดนเหมือนกันอยู่ใกล้กันนี่แหละ
ใช่ค่ะคือพี่ป๋อก็ไปตอบคอมเมนต์นะคะบอกว่าในช่วงแบบนี้เข้าใจว่าทุกคนเดือดร้อน
แต่คุณจะมาซ้ำเติมคนที่เดือดร้อนเหมือนกันไม่ได้